จำเรื่องเหตุการณ์นักร้องที่ขึ้นไปร้องเพลงมีข่าวดังมาก็หลายข่าว
ถูกทำร้ายถูกคนที่เมาบ้าง
ขึ้นไปทำอะไรบ้าง ปลาเงินใส่หน้าอะไรบ้าง
มีก้นบุหรี่ก็มีมาแล้วนะคะล่าสุดมาอีกแล้วค่ะ

อะไรอะแล้วเกิดอะไรขึ้น
นักร้องเขาร้องเพลงแล้วเขาพยายามเข้ามาใกล้โต๊ะลูกค้า

แล้วอยู่ดีถูกผู้ชายคนนึง
ต่อยเสยเข้าไปที่ปลายคางอย่างแรง
จนนักร้องเนี่ยเซถลายลงไปแบบนั้นนะคะ

และควบคุมตัวผู้ชายคนนั้น
ใส่เสื้อแขนสั้นสีเทาค่ะ
ลักษณะน่าจะเมา

กินเหล้าอย่าให้เหล้ากินตัวเอง

บอกว่าสงสารนักร้องมากไม่ทันได้ตั้งตัว

ว่าที่ทำไปไปต่อยนักร้องเขาแบบนี้
ทำไปเพื่ออะไรสำหรับผู้ชายคนนี้

เข้าไปคอมเมนต์ประนามพฤติกรรมของชาย

เมาแล้วเปรี้ยวคงอยากโชว์

เป็นพฤติกรรมที่ไม่อยากให้ลอกเลียนแบบนะคะ ครับ